โดยเฉพาะข่าวเรื่องการถูกปลอม
แล้วก็การรั่วไหลของบัญชีผู้ใช้

ทำให้ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าบรรดานักลงทุนนั้น

เรื่องนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน

ถึงนโยบายความปลอดภัยผู้ใช้
หลังถูกเปิดโปงว่ามีข้อมูลส่วนตัวผู้ใช้
มากถึง แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีรั่วไหล
ขณะที่เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีการเปิดเผยอีกว่า
คเกอร์สามารถล้วงบัญชีข้อมูลส่วนตัวผู้ใช้
ได้อีก สามสิบ ล้านบัญชี
ในฐานะผู้ให้บริการที่ปล่อยให้มีการเผยแพร่

โดยมีกรณีตัวอย่างคือการสร้างความเกลียดชัง
ต่อชาวมุสลิมโรฮิงญาในพม่า
ยังไม่รวมคดีเก่าที่ค้างคามาตั้งแต่
การเลือกตั้งสาวรัฐเมื่อสองปีที่แล้ว
คือข้อกล่าวหาปล่อยข่าวปลอม
และถูกต่างชาติแทรกแซงเอื้อประโยชน์
นายโดนัลด์ทรัมป์ก้าวขึ้นมาเป็น
ประธานาธิบดีสาวรัฐ
ทั้งหมดนี้ทำให้นายมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก
ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ เฟซบุ๊ก
เปลี่ยนจากบุรุษที่ไม่ค่อยออกสื่อ
เป็นบุคคลที่ต้องออกมาตอบคำถาม
และขึ้นให้การต่อกรรมธิการสภาสาวรัฐ

เขากำลังถูกนักลงทุนกดดันอย่างหนัก

ตำแหน่งประธานของเฟซบุ๊ก
แต่ข้อเรียกร้องนี้ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยาก
เพราะที่จริงแล้วเสียงข้างมาก
ยังอยู่ในมือของมาร์คซักเกอร์เบิร์กและเครือข่าย
ไม่เหมือนกับบริษัทไอทียักษ์ใหญ่บริษัทอื่น
เก้าอี้ของมาร์คในเฟซบุ๊กจะแข็งแรง
แต่เสียงวิจารณ์อาจทำให้ผู้ใช้หมดศรัทธา
และจะกระทบต่อเฟซบุ๊กได้
ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นสัญญาณมาแล้ว
จากรายได้ของเฟซบุ๊คที่ไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้
ไตรมาสที่สองของปีนี้
โดยเฉพาะปัญหาข่าวปลอมที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ของโลก
ในสำนักงานใหญ่ของเฟซบุ๊คที่ซีลิคอนวาเล่
สหรัฐอเมริกาในวันนี้มีห้องอยู่ห้องหนึ่งที่ถูกจัดไว้
เพื่อแก้ปัญหาข่าวปลอมโดยเฉพาะ
หน้าห้องมีป้ายติดไว้ว่าห้องนี้เป็นห้องวอลรูม
ทำหน้าที่ติดตามข่าวและข้อมูลที่ส่งต่อกันใน เฟซบุ๊ก
โดยในตอนนี้เจาะเน้นไปที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีบราซิล
ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม และการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้
ผู้ดูแลบอกว่านับตั้งแต่เริ่มโครงการนี้เมื่อ หก เดือนก่อน
เทคโนโลยีอัจฉริยะอย่างปัญญาประดิษฐ์ของเฟซบุ๊ก
สามารถลบบัญชีปลอมได้ตั้งแต่เริ่มต้น
ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการสกัดการปล่อยข่าวปลอม
ได้ตั้งแต่มันยังไม่ถูกปล่อยออกมา We have actually
แม้เฟซบุ๊กจะยืนยันว่า
At the moment that they were created in the first place, we've been able to stop them before they've been able to do any harm. แม้ Facebook จะยืนยันว่าเทคโนโลยีที่มีช่วยสกัดข่าวปลอม
และบัญชีเถื่อนในเฟซบุ๊คได้เป็นจำนวนมาก
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเสียงวิจารณ์ถึงการสกัดข้อมูลที่ไม่เหมาะสม
โดยเฉพาะในประเทศที่ใช้ภาษาท้องถิ่น
เนื่องจากเฟซบุ๊กยังไม่เข้าใจภาษาท้องถิ่นมากพอ
ซึ่งทางเฟซบุ๊กยอมรับและระบุว่า
ได้ทำการจ้างเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นช่วยตรวจสอบข้อมูล
เช่นเดียวกับการจ้างสำนักข่าวต่างๆเพื่อช่วยตรวจสอบข่าวปลอม
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน